หลังยึดอำนาจคราวนี้
มีคนตั้งความหวังไว้เยอะเลยครับว่า
การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น
การเมืองไทยจะได้รับการปฏิรูป

เขาพยายามจะหาหนทางปฏิรูปการเมือง
ปฏิรูปโดยการเขียนรัฐมนูลใหม่

พรบประกอบรัฐธรรมนูลใหม่
ออกกฎเกณฑ์กติกาใหม่

การเมืองจากนี้ไปจะต้องไม่เหมือนเก่า

สวยกับโลกแห่งความเป็นจริง

ฉะนั้นคราวนี้จะเป็นการพิสูจน์ว่า

คณะกรรมการร่างรัฐมนูล
คณะกรรมธิการร่างกฎหมายลูกแต่ละฉบับ
ที่ออกกฎเกณฑ์กติกามาเนี่ย

อยากให้การเมืองเป็นไปอย่างที่เขาต้องการ

สิ่งที่คาดหวังมันจะเป็นไปได้ไหม
ตอนนี้ก็เริ่มจะมองเห็นอะไรชัดแล้วล่ะครับว่า มัน

เออทำยังไงให้ประชาชน
มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของพัก
เขาไม่ได้เป็นสมาชิกเฉย
ให้เขามีความรู้สึกมีส่วนร่วม

ต่อไปนี้ใครจะมาเป็นสมาชิกพักการเมืองไหน

การมาแสดงตัวเป็นสมาชิก

จ่ายเงินเพื่อให้เขามีความรู้สึกว่า
เขาไม่ได้เป็นสมาชิกเฉยนะ

เขามีส่วนเป็นเจ้าของพักนะ

ความฝันของคนโลกสวย
แล้วในทางเป็นจริงเป็นยังไงล่ะครับ
เวลานี้พักการเมืองแต่ละพัก
สารวนกับคนหาคนมาเป็นสมาชิก
ให้ครบตามกฎเกณฑ์กติกา

ว่าต้องมีสมาชิกเท่านั้นเท่านี้
แล้วไปเวลาไปชวนเขา

เขาจะยอมเป็นสมาชิกพัก

ต้องเสียเงินค่าเป็นสมาชิกพักอีก

บรรดาคนร่างรัฐมนูล
คนเขียนกฎหมายลูกจะรู้ไหมครับว่า
ขณะนี้เขามีปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นแล้ว

ใครจะมาเป็นสมาชิกพักนี้
ให้พลพักให้คนไปขนคนมา

เอาหลักฐานโน่นเอาหลักฐานนี่มา

เป็นโรงแรมที่ใดสักแห่งหนึ่ง
มาสมัครเป็นสมาชิกพัก

ให้กับประชาชนที่เป็นสมาชิกพักครับ

พักที่มีเงินมากหน่อยห้าร้อย
แล้วก็มีถึงแปดร้อยด้วยซ้ำไป
จ่ายเงินให้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพัก

อย่าถามหาหลักฐานเลยว่าเป็นที่ไหน
แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว

สวยกับโลกความเป็นจริงสวนทางกันโดยสิ้นเชิง
และถึงแม้ว่าพยายามจะออกกฎหมายลูก

ไปออกเงินค่าสมาชิกให้แทน
คนที่มาสมัครเป็นสมาชิกพัก
จะมีความผิดความผิดรุนแรงถึงขั้น

แต่ไปจับมือใครดมได้ล่ะครับ

แตกสาขาออกมาเป็นพักย่อย
นั่นก็เพราะว่าบรรดาคนโลกสวย
เขียนเอาไว้ว่า
คะแนนที่คนไปลงคะแนนเนี่ย

จะไม่ศูนย์เปล่าจะไม่ถูกทิ้งน้ำ

เพราะจะเอามาคำนวณเป็นสัดส่วน
แล้วนำไปสู่การได้
สอสอประเภทบัญชีรายชื่อ

ว่าถ้าเหลือไว้พักเดียว

เขาก็กระจายแตกสาขา
ตั้งพักโน้นพักนี้ขึ้นมา

อ้าวเจอโลกสวยแบบนี้เข้า

ตอนนี้เกือบร้อยพักแล้วนะครับ
ที่จะต้องส่งคนลงคราวหน้าเนี่ย

จะต้องพิมพ์เบอร์ทั้งหมด

ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นพักของใคร
คนถึงจะบอกอ๋อพักคนนั้นคนนี้

แล้วเข้าไปจะจำได้ไหมล่ะครับ

แต่ละเขตถึงจะอยู่พักเดียวกัน
ผู้สมัครพักเดียวกันเนี่ยนะ

คนที่เป็นสมาชิกเป็นแฟนคลับของพักนั้น
เขาก็ท่องท่องไว้ว่า

ครูหาก็กาเบอร์นั้นตูมเดียวจบ

แต่ละเขต พักเดียวกันแต่ละเขต
ขึ้นอยู่กับว่าเบอร์ที่จะจับได้

เอาเรื่องนั้นเรื่องไหนจะตามมาอีก
แต่ละเขตต้องไปพิมพ์บัตร
เขตก็ต้องพิมพ์บัตรสามร้อยห้าสิบแบบ

เป็นอย่างนี้จะเกิดความสับสน
อลละหมานในการพิมพ์บัตรไหม
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
เคยบอกผมแล้วเคยเตือนบอกว่า

อาจจะมีบัตรปลอม
ทำกันง่ายกว่าเดิมเพราะมันสับสนไงครับ

ต้องคอยดูว่าจะมีบัตรปลอมเกิดขึ้นไหม
บัตรเลือกตั้งปลอมมันจะเกิดขึ้นหรือไม่
กับวิธีการที่ต้องเป็นอย่างนี้

ระหว่างบรรดาคนที่มองแบบโลกสวย
ที่เป็นกรรมการร่างรัฐมนูล
เป็นกรรมธิการออกกฎหมายลูกวางกฎเกณฑ์ไว้

แล้วความเป็นจริงมันจะเกิดยังไงขึ้น

แต่ว่าอยากจะปิดท้ายขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้
คำเตือนของคุณจตุรนฉายแสง

คุณสุเทพเทือกสุบันนำคณะ
เดินทางไปคารวะแผ่นดินที่ไหน

ก็กรุณาวางเฉย
อย่าไปแสดงอาการต่อต้านอะไรให้มันเกิดเหตุ

เกิดไปต่อต้านดุเดือดรุนแรง
แล้วก็เกิดมีความขัดแย้งกัน
แล้วเกิดมีความขัดแย้งกันรุนแรง

คุณจตุรนก็ห่วงตรงนี้
ก็เลยเตือนไปถึงคนที่
อาจจะไม่ชอบคุณวิธีการของคุณสุเทพ
อาจจะไม่ชอบกปปศ.
แล้วออกมาประท้วงไปที่นั่นที่นี่

อาจจะมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีก

เอามาปิดท้ายของขีดเส้นใต้

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ